หนึ่งเรื่องราวยังเป็นควันหลงเรื่องของวันเด็กเหมือนกันนะคะ
เราได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในมาตรของอีกแบบหนึ่ง

แต่เป็นการโชว์ลีลาการเต้นบีบอยนะคะ

ลีลาไฟแรงไอดอลเด็กนี้จะเป็นขนาดไหน

จับตาดู ปรบมือดังๆเลยเป็นไง ออกแล้ว

นี่คือความสามารถพิเศษ ฝึกได้แล้วทำได้ นี่ ปรบมือหน่อย
แรงดีไม่มีตกมือนี่เป็นจุดหมุนกังหันเลย

เท่นะคุณถ้าเด็กเห็นแบบนี้คือหนึ่ง
ถ้าเขาชอบเต้นอยู่แล้วเต้นก็ดี

เต้นเก่งขนาดนี้โอ้โหแข็งแรงสุดๆนะคะนายตำรวจท่านนี้

อึดอัดพอสมควรแต่ว่าดูลีลาก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยนะคะ
คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปบันทึกภาพการแสดงของหมู่เบนส์
หรือว่าสิบตำรวจตรีปริญญาจิตคำนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูทรมโนรม
กำลังโชว์สเต็ปการเต้นสุดเท่ในงานวันเด็กแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่แหละค่ะ
เป็นงานของเทศบาลตำบลหนองน้อยจังหวัดชัยนาธนะคะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เด็กปรบมือกันลั่นกรี๊ดกันลั่น
แล้วก็เรียกได้ว่าแฮปปี้กันดังสนั่นงานเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งนี้ค่ะสิบตำรวจตรีปริญญาได้ใช้เวลาว่างจากการทำหน้าที่
ฝึกฝนทักษะการเต้นจนได้เป็นหัวหน้าทีมบีบอยตำรวจ

เต้นเสร็จปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย
ก็ฝึกฝนจนชำนาญแบบนี้แล้วก็ได้โชว์ตามงานต่างทั่วประเทศนะคะ
อีกทั้งหมู่เบนส์เนี่ยยังมีดีกรีเป็นถึงแชมป์การแข่งขันเต้นบีบอย
โด่งดังในโลกโซเชียลจากคลิปไวรัลตำรวจเต้นบีบอยมาแล้วด้วย
โดยเขาหวังว่าจะใช้การเต้นนี้แหละค่ะช่วยส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชน
เป็นสื่อให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุขแล้วหันมาออกกำลังกายกันนั่นเองนะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยต้องหาวิธีสอนเด็กแบบใหม่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะค่อนข้างบอกอะไรตรงๆเขาจะต้าน
ทำอะไรให้เป็นไอดอลทำอะไรให้แบบดูสร้างสรรค์แล้วทำให้เป็นแบบอย่างตามเนี่ยน่าจะได้ผลมากกว่า
นี่เด็กอยากเป็นทั้งนักเต้นทั้งตำรวจเลยเท่มากนะครับคุณผู้ชม.